ต้องเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ชาวนากับงูเห่าจริงนะคะ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบสองปีค่ะ

ไปขออยู่กินกับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เขาก็รับเลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดี
ปรากฏว่าไปก่อเหตุข่มขืนแล้วก็ฆ่าเมียของเจ้าของบ้าน

ได้ได้ไปอยู่กับเขาสิ

พร้อมด้วยพลตำรวจโทอำพรบัวรับพร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะ

นายเด๋อก็คือนายมนตรีประพัสโร

ข่มขืนแล้วฆ่านางหวน

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณเชิงกลาง

หลังจากที่ตำรวจลงพื้นที่
สภาพผู้ตายคือท่อนล่างเปลือย

หลบหนีออกจากพื้นที่

เหตุการณ์เกิดขึ้นคือ สิบเก้า กุมภาพันธ์

นายเด๋อผู้ต้องหาฆ่าข่มขืน
นางหวนก็ไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ

แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ในการทำแผน
อย่างใกล้ชิดเนื่องจากว่ามีชาวบ้าน

ในเดอคนก่อเหตุคนร้าย
ได้เล่าบอกว่าระหว่างที่

ว่าถูกผู้ตายด่าทอเหยียดหยามตลอดทางเลยค่ะ
แล้วก็ด้วยอาการมึนเมาสุราของตัวเอง
จอดรถบริเวณป่ามันสับปะหลัง
แล้วก็ทำร้ายผู้ตายจนเสียชีวิต
ระหว่างที่ทำร้ายร่างกายเกิดอารมณ์ทางเพศ
ก็เลยจับผู้ตายถอดเสื้อผ้าหวังจะข่มขืน
แต่ระหว่างก่อเหตุมีไฟรถผ่านมาพอดี
ทีนี้นายหยวกสามีของผู้ตายเนี่ยนะคะยอมรับว่าตอนนี้ยังโกรธ
ไม่ให้อภัยไม่ขออโหสิกรรมใดกับสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตลอด ยี่สิบห้า วันที่ผ่านมานายเด๋อคนร้ายเนี่ย
เข้ามาขออาศัยกินนอนอยู่ที่บ้าน
ตัวเองแล้วก็ภรรยาก็เลี้ยงดูปูเสือเป็นอย่างดีค่ะ
อาหารการกินไม่เคยขาดตกบกพร่อง
ไม่เชื่อเลยนะคะว่านายเด๋อคนร้ายจะกล้าเนรคุณขนาดนี้
คุณผู้ชมฟังเสียงสามีผู้ตายกันหน่อยนะคะ
กว่าที่จะให้อภัย
เหมือนคนเลยนะ จะว่าหมาก็ว่าหมามันยังดีกว่ามึงอะ จะพูดอย่างนี้แหละ ทำยังไงก็ไม่ให้อภัยไม่อโหสิไม่ ไม่ให้อภัยไม่อโหสิทั้งนั้นเพราะมันเกินกว่าที่จะให้อภัย เลี้ยงเสียเข้าสุข อยู่กันมาต้อง ยี่สิบกว่าวัน

ลักษณะที่เขาสันนิษฐานกันก็คือมันมีการต่อสู้
เขาไม่ยอมไงไม่ยอมก็มันก็ซ้อมเอาดิ

คือสามีของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าคนร้ายทำงานอยู่ในสายงานก่อสร้างเมื่อสองเดือนที่แล้ว
ก่อนที่จะย้ายมาขออยู่ด้วยที่บ้าน
อ้างบอกว่าตรงนั้นอยู่ใกล้กับไซส์งาน
ก็คือบ้านของ ผู้ตายอยู่ใกล้กับไซส์งาน

แต่ว่าฝั่งนายเดอและภรรยาที่เขามาคันเดียวกัน

ตอนนั้นเนี่ยสามีผู้ตายบอกว่าก็ยังไม่ได้เอกใจนะคะ
คิดว่าแยกออกไปหางานทำ
แต่สุดท้ายนายเด๋อแล้วก็นางหวน
ก็คือเมียตัวเองไม่ได้กลับมานะ

มีคนงานมาแจ้งบอกว่าเมียตัวเองเสียชีวิตแล้ว
เบื้องต้นค่ะตำรวจได้แจ้งข้อหานายเด๋อ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็เตรียมนำตัว
ส่งสารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ